คุณผู้ชมต้องบอกนะคะว่าในวงการบันเทิงของเราเนี่ยมีสาวๆสวยๆกันหลายคนนะคะ
แล้วยิ่งอยู่เนี่ยไม่ใช่ยิ่งหน้าแก่นะคะ
บางคนนางเอกดังหลายคนเนี่ยค่ะยิ่งอยู่ยิ่งหน้าเด็ก
เด็กลงทุกวันทุกวันนะคะหรือว่าเขามีความรักก็ไม่รู้
แต่วันนี้บันเทิงไทยรัฐรวบตึงมาให้ดูนะคะ

ตึงไปหมดเลยคุณผู้ชมคนแรกเลยนะคะนี่ค่ะพี่

เด็กมากต้องเรียกน้องอ้ำไหมอะ

ที่เห็นหน้าจอคือคุณอ้ำพัชราภานะคะ
ต้องบอกเลยนะคะว่าเห็นภาพนี้แล้วไม่รู้จะเปลี่ยนคำเรียกว่าน้องอ้ำหรือเปล่า

แล้วแม่อ้ำของเรานะคะคือสี่สิบกว่าแล้วนะคะ

เต้ยจรินพรถือว่าเหมือนปะล่ะ ได้อยู่นะ
นะคะแต่ว่าชุดที่เขาใส่เนี่ยโอ้โหเห็นแล้วแบบแอบใจ
วิวอยู่เหมือนกันนะคะ เซ็กซี่เหลือเกิน ค่ะ ใช่พี่แจ๊คอะนี่ว่าหน้าเด็กแล้วนะอีกหนึ่งสาวก็หน้าเด็กเหมือนกันค่ะสำหรับ
น่ารักมากคือจริงเราเรียกนางว่าน้องใหม่ถูกแล้วนะ

คอมเมนต์แซวบอกว่าน่ารักน้องเขาว่าแบบนี้นะคะ
เรสสีแดงเปรี้ยวซ่าสดใสแบบนี้

ไหมไม่รู้คือไม่ต้องใช้แอปช่วยหน้า
นางก็เด็กอยู่แล้วแต่ลุคนี้ของน้องใหม่

ไปเลยว่าเด็กของจริงค่ะคุณผู้ชม
ไม่ใช่เด็กธรรมดาเด็ดสุดไปเลยจ้า

คิมเบอร์รี่ค่ะว่าที่เจ้าสาวของเราคุณผู้ชมนี่

เสียงเขาสิ
แก้มป่องอยากจะเอานิ้วไปจิ้มจริงเลยคุณผู้ชมค่ะ
ทางทำสายตาดูซะก่อนอ้อนแบบนี้ไม่รู้ว่าอ้อนใครอ้อนหมากหรือเปล่า
จนต้องรีบวิ่งเข้ามาโอเลยคุณผู้ชมค่ะ
พี่หมากเห็นแบบอย่างนี้แล้วก็ดูทำหน้าสิอ้อนพี่หมากแน่เลย
เพราะว่าเราแอบเห็นว่ามันมีน้ำตาหยดลงมาด้วยแบบนี้คุณผู้ชม
เห็นแบบนี้นะเราได้เทคนิคใหม่ที่ทำให้หน้าเด็กเลยนะคือ

คุณผู้ชมอาจจะแปลกใจว่าอันที่หน้าแก้มป่องเนี่ยเขาทำอะไรมา

แต่ว่าจริงแล้วคือตัวจริงเขาหน้าเด็กอยู่แล้ว
แต่อันนี้เป็นการถ่ายแบบก็เป็นคอนเซ็ปต์เขาของแบรนด์เสื้อผ้าแบรนด์หนึ่งนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าคอนเซ็ปต์เขาก็ดีเหมือนกันนะแหวกแนวให้คนแบบเอ๊ะใช่หรือเปล่าหน้าเด็กจริงหรือเปล่า
แต่ตัวจริงเขาก็หน้าเด็กพี่แจ๊คเขาการันตีมาแล้ว
ใช่แล้วนะคะคุณผู้ชม